มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกาที่ผ่านมา
กรณีการเล่นเปตองขวางทาง
แล้วพอลูกจะขับรถเข้าบ้าน
ทีนี้ไม่ยอมเปิดทางให้
ลูกก็ไปบอกพ่อพ่อโมโหคว้าปืนมายิง
เหตุการณ์นี้คนตายสองคนเจ็บหนัก
นี่ดูสิคะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยออกมานะ
ได้เห็นเลยตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
คือตอนที่เขากำลังเล่นเปตองกันอยู่อะค่ะ

หลังจากที่เล่นเปตองแล้วคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ลูกศรสีเขียวเนี่ยคือคนที่เล่นเปตอง
แล้วลูกศรสีแดงคือคือรถคันหนึ่งที่ขับเข้ามา

และลักษณะของคนที่เล่นเปตองอยู่ตรงถนนคือขวางทางรถ
แล้วทีนี้คนที่รถก็บีบแต่ปิ้นแล้วก็ขอทางหน่อย
แต่ว่ากลุ่มคนที่เล่นไปตอนบอกว่าขอก่อนยังเล่นไม่จบ
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเล่นจบแล้ว นะครับมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ให้มีการถกเถียงกันก่อนรอบหนึ่งนะฮะ ใช่
และลักษณะเหมือนกลุ่มคนที่เล่นเปตองอยู่เนี่ย
จะเข้าไปทำอะไรสักอย่างกับคนขับรถ
คนขับรถเขาก็เลยรีบขับรถหลบหนีออกมาจากจุดนี้ซะ
ใช่ค่ะคือเนี่ยพอขับฝ่ามาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่ขับรถคันนี้ก็ไปบอกพ่อ
ทีนี้พ่อมาเลยค่ะแล้วมันก็กลายมาเป็นประเด็น
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังจากที่ขับรถฝ่ามาเรียบร้อยแล้วนะ
นี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหมคะผู้ชายที่ยืนหันหลังอยู่เนี่ย
คือพ่อเป็นคนที่ก่อเหตุ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมเห็นลูกศรสีแดงไหม
ผู้ชายที่ยืนถือโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไล่ตาม
นั่นคือลูกชายของผู้ก่อเหตุแล้วก็ถ่ายคลิปวินาทีที่พ่อเนี่ยก่อเหตุยิงนะคะ
ทีนี้มันก็กลายมาเป็นคำถามเหมือนกันว่าอ้าวลูกถ่ายคลิปไว้ทำไม
ตอนแรกลูกตั้งใจว่ากลัวว่าพ่อตัวเองจะถูกทำร้าย
หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
แต่เนี่ยใครจะไปคิดว่านี่คือหลักฐานชั้นดีเลย
ที่เห็นเลยว่านายธุรการผู้เป็นพ่อ
วัยหกสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะก่อเหตุยิงแล้วมีผู้เสียชีวิตสองคน
กลายเป็นหลักฐานนะฮะที่ประกอบในสำนวนคดีเลยนะฮะ
เป็นคดีที่ถือว่าโหดร้ายแล้วก็อุกอาจเหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะเรื่องนี้อย่างที่หลังจากเป็นข่าว
มันก็มีความคืบหน้ามันก็มีข้อมูลออกมา

จริงมันยังมีเรื่องที่เป็นเรื่องค้างเก่ากันมานาน
เป็นสิบสิบปีเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนั่นเองค่ะ
จริงข่าวนี้ต้องพาดหัวไว้แบบนี้
เปตองทำปะทุเพราะเล่นขวางทางเข้าบ้านไม่ได้

และที่ว่าปะทุคือปะทุปมขัดแย้งเรื่องของที่ดิน
ที่ฟ้องกันมาหลายคดีแล้ว
ก็เลยมีการใช้ปืนในการตัดสินนี่แหละฮะ
ตายไปสองเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บ้านของผู้ก่อเหตุ
นายหมูหรือว่านายธุรการวัยหกสิบเจ็ดปี
มีการเอาที่ดินเป็นที่ดินมรดกไปจำนองร้อยตารางวา
แล้วพอมีการขาดส่งก็ถูกอายัดทรัพย์สิน

หลังจากนั้นเนี่ยฝั่งคนเจ็บคือนาวาเอกสัญชัยประชุมพันธ
หรือว่าในออสวัยห้าสิบเก้าปีไปซื้อคืนกลับมา

แล้วก็เลยทำให้ครอบครัวฝั่งของในหมู
ผู้ก่อเหตุไม่พอใจเอาก็กล่าวหากัน
จริงแล้วทั้งผู้ก่อเหตุแล้วก็คนตายคนเจ็บเขาเป็นญาติกัน
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าเอ๊ะนี่คือหวังฮุบสมบัติกันหรือเปล่า
มีเรื่องบาดหมางกันมาเป็นสิบสิบปี
ส่วนลูกชายของนายหมูผู้ก่อเหตุ
คือนายปองภูมิยังบรรเทาที่ขับรถเข้ามา
แล้วก็มีการถ่ายคลิปวีดีโอเนี่ยนะคะ
ลูกบอกว่าไม่ยอมให้พ่อเป็นคนผิดฝ่ายเดียวหรอก

เพราะว่าพ่อต้องการปกป้องลูก
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะตัวลูกขับรถเพื่อที่จะเข้าบ้าน
แต่ว่าถูกขวางไงไม่ยอมให้เข้าบ้าน

ปรากฏว่าพ่อก็เดินออกมา ถึงกลุ่มที่เล่นเปตอง
แล้วก็ได้พูดกับกลุ่มที่เล่นเปตอง
บอกว่าปัญหาแค่นี้ทำไมไม่จบไม่สิ้นสักที
ซึ่งเอาติดตัวมาด้วยเอามาชักขึ้นมาเลย
แล้วก็ไล่ยิงกลุ่มคนเล่นเปตองนี้เลยนะครับ
ส่วนผู้เป็นลูกอย่างที่เห็นลูกศรสีแดงก็ตามถ่ายเอาไว้นะฮะ
โอ้โหหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็
มีหลายคำถามนะ นะฮะทั้งเหตุอุกอาจเหตุนี้ว่าทำไมไล่ยิงคนกันง่ายๆ
ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยทำไมถึงใจเย็นถึงยังถ่ายคลิปได้อยู่ฮะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวฟังเสียงของลูกชายหน่อยละกันค่ะ ว่าทางทางที่เข้าไปอะมันก็อยู่ในส่วนของที่ดินตรงนั้น ใช่มีการพูด อ๋อมีการพูดเหรอ มีคำไหนที่พูดแล้วดูเหมือนแบบว่ามันมันเป็นชนวนคำพูดไหน คือที่ ที่ของกู พูดขึ้นมา ทางที่ที่ของกูนั่นแหละครับที่เขาพูดทำให้ผมผมไม่รู้สึกไม่พอใจอยู่แล้วเพราะ
มันคือทางที่เราเข้าออกเรามีสิทธิ์เข้าออกทางถูกต้องตามกฎหมาย
คุณพ่อพยายามไก่เกลี่ยมาตลอดคุณพ่อใจเย็นมาก
ไม่เคยคิดอาฆาตไม่เคยคิดทำร้ายเพราะว่าเราโดนก่อกวนมาตลอด
จุดตรงนี้มันเกิดจากคุณพ่อเขามาปกป้องผมเป็นห่วงผม
เขารู้ว่ามันมันไม่ได้มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ

เขาสู้มาตลอดการที่โดนข่มเหงโดนท้าทายอะไรอย่างนี้
โดนด่าทอโดนข่มขู่อะไรอย่างนี้
มันเยอะบวกกับคดีที่มัน มันไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
เขาก็ต้องภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำกับเพื่อผมเหมือนกัน

คุณแม่ก็ดิ้นลนครับก็สู้แล้วก็หาทางออก อืมเนี่ยนะครับ
อย่างที่ลูกชายของผู้ก่อเหตุบอกนะครับ
ที่ดินตรงนี้เป็นที่ของปู่นะครับ
แล้วก็จะมีปัญหากันมาตลอดกับกลุ่มผู้ตายนะครับ

แล้วก็ปลูกบ้านอาศัยอยู่ในที่ดินผืนเดียวกันนะครับ
มีปัญหาเรื่องการแบ่งที่ดินในจุดดังกล่าวมาหลายปีแล้ว
มีการฟ้องร้องกันไปมาหลายคดี
ซึ่งคดีส่วนใหญ่ยังอยู่ในขั้นตอนของศาล
ยังไม่เสร็จสิ้นตามขั้นตอนแต่อย่างใด

แล้วก็ตัวลูกชายก็เปิดเผยเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่พ่อก่อเหตุในการยิงคนสามคน

ก็พ่อพยายามที่จะยิงตัวตายด้วยนะคุณนะ
เพื่อหนีความผิดแต่ว่าปืนมันขัดลำกล้อง
ก็เลยยอมรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
แล้วลูกก็ย้ำนะว่าพ่ออดทนมานานแล้ว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจริงมันมีปมมากันเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยทางตำรวจสนบางขุนนลก็นำตัวมาสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวนะพยายามถามถึงสาเหตุการก่อเหตุ
ปรากฏว่าตัวในหมูนายธุรการยังบรรเทาคนนี้
ตอบแค่สั้นคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของสังคม
เป็นเรื่องที่ค้างเก่าทะเลาะกันมานานแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะต่อสู้คดี
เพราะว่าอ้างว่าผมเนี่ยก็ถูกกระทำด้วยเหมือนกันนะครับ

เดี๋ยวในเบรกต่อไปของข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะฮะ
ก็จะมีการเปิดใจของผู้ก่อเหตุด้วย
ว่าสาเหตุที่ทำไปสาเหตุที่ต้องฆ่าเครือญาติ
เพราะอะไรนะครับเพราะเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย

เดี๋ยวอีกสักครู่นึงติดตามข่าวนี้ได้ในเบรกถัดไปนะคะ